น้อยครั้งครับที่ท่านนายกจะลงพื้นที่ไป
ไปเยี่ยมเยี่ยนประชาชนโดยที่ไม่ได้บอกคนล่วงหน้า
ครั้งนี้ท่านนายกก็เสร็จภารกิจจะทำเนียบ
แล้วก็เดินทางลงพื้นที่ไปยังชุมชนบางกอกน้อย
เพราะว่าเขาบอกว่าโอ้เศรษฐกิจไม่ดี
คนไม่ไปเที่ยวมันซบเศร้า
ทั้งที่เป็นชุมชนที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของบางกอกน้อยเลย
ท่านก็ไปตำรวจเนี่ยรู้ตอนแบบออกจากธรรมเนียบแล้วอะ
น้อยคนจะรู้ท่านบอกว่าท่านอยากเห็นสภาพความเป็นจริง

ไม่ต้องเตรียมฉันอยากเห็นฉันกลับไปอะไรอย่างนี้นะฮะ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับ
พร้อมด้วยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

เป็นชุมชนที่เขาทำขันลงหิน

แล้วท่านนายกก็ไปซื้ออุดหนุนชุดขันลงหิน
ชุดเล็กราคาหนึ่งหมื่นหกพันบาท

ผู้สืบทอดงานหัตกรรมอันนี้
มอบขันลงหินให้กับท่านนายก

ก็มอบไม่เกินสามพันให้ท่านไปเป็นที่มรลึก
ท่านก็อุดหนุนซื้อกลับมาหมื่นหกนะครับ
จากนั้นท่านนายกกับพลเอกอนุพงศ์
ก็มีทักทายพูดคุยกับพี่น้องประชาชนอย่างเป็นกันเอง
แล้วก็มีประชาชนขอถ่ายรูปชมว่า

นายกรอจังเลยเขาก็ยิ้มแก้มปีกกันไปกินข้าวไปยิ้มไป นะฮะ อร่อยอร่อย
ก่อนเดินทางต่อไปยังวัดระคังครับแล้วขึ้นไปบนตำหนักแดงเพื่อสักการะสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ซึ่งท่านนายกเองก็ไหว้แล้วก็นำดาบขึ้นมาชักแล้วก็อธิษฐานขอพรให้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้
ก็เป็น โอ้โอ้เหมือนท่านจะไม่ได้ชักดาบออกมาเนอะ คือนิดนึงอะเป็นจังหวะนิดนึงอะ เออนิดเดียว
ตอนแรกเอาด้านคมหันหาตัวมันไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาด้านคมออกเดี๋ยวฟันตัวเอง เออนี่นี่เอาออกไป นี่ไง
ความเชื่อนะการไปสักการะ

กษัตริย์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อในการของการเสริมพลัง
อยากแอบถามว่าท่านท่านอธิษฐานอะไร แต่ไม่ได้ถาม นี่ไงให้ฝ่าฟันอุปสรรค
ประมาณนั้นนะครับจากนั้นท่านนายกก็ลงมาทักทาย
ครูกับนักเรียนโรงเรียนสตรีวัดระคังตั้งแถวรอรับเป็นแถวเนี่ยแหละครับ
นักเรียนมีนักเรียนน้องผู้หญิงชื่อว่าน้องใบพลูเป็นแฟนคลับท่านนายกมาก
นี่ไงบอกว่าตอนเจอนายกนะคุณ ร้องไห้เลย
คือดีใจมากอะค่ะที่ได้เจอนายกรัฐมนตรีเพราะว่าน้องใบพลูเนี่ยชอบนายกรัฐมนตรีมาก
ชอบมากชอบมากเป็นแบบไอดอลอะเออเป็น เอฟ ซี อะร้องร้องไห้เลยอะ
นะสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะฮะสืบเนื่องมาจากว่ามีรายงานว่า
ชุมชนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแต่เริ่มซบเซาคนไทยไม่ไปเลย
มีแต่นักท่องเที่ยวบางส่วนแวะเวียนเข้าไปเท่านั้นนะจึงอยากให้ท่านนายกเนี่ย
ไปกระตุ้นการท่องเที่ยวหน่อยชุมชนบ้านบุนะฮะที่บางกอกน้อย
แล้วก็เป็นภารกิจที่ท่านนั้นไม่ได้แจ้งล่วงหน้าผมเชื่อว่าหลายชุมชนหลายพื้นที่
คิดเหมือนกับชุมชนบ้านบุ ตอนนี้มันซบเซาจังเลย
ท่านนายกไปทุกอย่างมันจะแบบเป็นข่าวมันก็รู้จักกันมากขึ้น
แล้วก็อยากให้ท่านไปเยี่ยมเยี่ยนหลายพื้นที่หลายชุมชนมากขึ้นนะ
หวังว่าท่านจะไปแบบนี้แบบหลายชุมชนเนอะ